เห็นคุณเดินแบบนี้ดิฉันบอกเลยตัวแม่ของดิฉันเข้ามานะคะ
นี้นะคะดิฉันไม่รู้ว่าเป็นเวทีแห่งความดราม่าและความฮาหรือเปล่า
คือกระแสดีไม่มีตกสักกะวันเลยทีเดียวนะคะเป็นเวทีสาวงามที่ลุกเป็นไฟจริง
เดี๋ยวเราจะได้รู้กันแล้วว่า เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดใครที่ปั๊วที่สุดนะคะนี่
ล่าสุดเข้าไปเก็บตัวกันกับรอบชุดว่ายน้ำเนรมิตรันเวย์เก๋ริมหาดสมิลา
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูดีนะคะอันนี้ที่ฉันให้ดูบรรยากาศไปก่อน
มีรูปปั้นนางเงือกทองสัญลักษณ์ของเมืองสงขา
และน้ำทะเลสีฟ้าเป็นแบล็คกาวนะคะเหล่าสาวงามมิดแกรนด์เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเดินอวดหุ่น
แต่มีคนหนึ่งที่เดินได้แบบโอ้โหไปดูกันเองดิฉันไม่บรรยาย
มีคลิปให้ดูค่ะใครปั๊วใครปังพังหรือเปล่าจัดไปจ้า
By somebody, I can deal with the bad nights when I'm with my baby, yeah. สะบัดกันคอแทบหลุด เอวแทบ เคล็ดแต่ คนนี้โดดเด่นที่สุดในเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเลยจ้ะพี่จ๋านี่ นี่ จังหวัดอะไรเนี่ย
อะไรมาย่องเหรอ เอออันนี้เขาเก็บตัวสมิลาสงขลานะจ๊ะ
ไม่ได้เก็บตัวที่ลำปางมีเมืองรถม้าเออดูท่าเดินซะก่อน

แต่เห็นมิสนครพนมแว๊บเขามีดราม่านี่
ก็นี่แหละร้อนถึงคนจัดงานนะคะ
เรียกแม่งานหรือพ่องานดีพี่นวัดนะคะก็มีดราม่าบานปลาย
คุณแคท คือคุณแคทเนี่ยสมัยก่อนประกวดแล้วก็อาจจะมีอวบบ้างอะไรบ้าง
ก็เลยกลายเป็นดราม่าสนั่นข้ามเวทีไป
เพราะว่าสองเวทีนี้มีการเปรียบเทียบการประกวดอยู่บ่อยครั้งอยู่แล้ว
แล้วตอนนี้ก็มีการบอกว่าเธอบูลลี่คนอื่นทำไม

นี่เป็นนางงามทัศนคติไม่ได้เลยนะ

งานนี้พี่นวัดยอมไม่ได้ค่ะ

คุณจะไปเก่งที่ไหนก็ไปเก่งแต่ไม่ใช่เวทีนี้
มีคลิปเสียงยาวประมาณสิบนาทีด้วยเป็นหลักฐานนะคะอันนี้
ดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าว่าใครนะคะแบบใสซื่อก็ตามไปอ่านดูในเพจนางงามก็ละกันนะคะ
ลืมตัวอะไรหรือเปล่า
แล้วไม่อยากจะบอกว่าพี่เป็นพี่รอกรหรือเปล่านะคะ